ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปจับกลุ่มหญิงชาราอายุ หกสิบสาม ปีนะคะ

โดยบอกว่าคุณยายคนนี้ขายยาเสพติดให้กับเยาวชนในพื้นที่
และในระหว่างที่เข้าจับกลุ่มนะคะ
ก็สามารถไปตรวจค้นแล้วก็พบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในบ้านจริงด้วยนะคะ

เคยถูกต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วด้วยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
นายปรีชาส่งเสริมหัวหน้าผู้ประสานงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ
ขณะที่เข้าตรวจสอบคุณยายนั่งอยู่หลังบ้าน
ทีนี้พอเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามายายมายมีท่าทีตกใจ
และทีนี้ก็พยายามที่จะคว้าเอาเปลือกหอยเชอรี่
ซุกซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางถ้วย
ซึ่งอยู่ใกล้มือพยายามทิ้งออกไป

ทำไมต้องพยายามทิ้งหอยเชอรี่ด้วย
ตำรวจไปเอาหอยเชอรี่ออกมาแกะดู
ปรากฏว่าภายในเปลือกหอยเชอรี่น่ะ

จำนวน สามสิบเจ็ด เม็ดนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนในพื้นที่ร้องเรียน

ลักลอบขายยาบ้าให้กับเยาวชนในพื้นที่
ผู้ว่าก็เลยสั่งการให้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ

ยายมายรับสารภาพและเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองเคยถูกจับและต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้ว

หลังจากนั้นพ้นโทษกลับมาอยู่บ้าน
ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ทีนี้ยายบอกว่ารายได้ไม่เพียงพอ
ประกอบกับอายุมากขึ้นไม่มีคนดูแล
ก็เลยกลับมาสู่อาชีพเดิมก็คือการขายยาเสพติด

ให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ